เรื่องของฟุตบอลโลกเนี่ยนะเราก็ใจจดใจจ่อรอจะดูกันอยู่นะครับ
ก็ใกล้ที่จะเริ่มกันแล้วเดี๋ยวก็คงมีข่าวดีเรื่องการถ่ายทอดสดนะครับ
แต่ว่าฟุตบอลหญิงของเรานะครับแม้ถึงแม้ว่าฟุตบอลชายไทยไม่ได้ไป
แต่ว่าบอลหญิงเราก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็ในปีนี้นะครับกำลังจะลงแข่งขันในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็มีลุ้นด้วยมีลุ้นที่จะได้โคต้าไปแข่งขันฟุตบอลโลก
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราสร้างประวัติศาสตร์ไปครั้งแรกที่แคนาดานะครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันเลยว่าการเลือกตัว ยี่สิบสาม คนสุดท้ายนะครับ
ของทางหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนออกมาก็มีแกนหลักนะครับ
เขาก็เขียนข่าวออกมาบอกว่ามีอรไทยศรีมณีคนทำสองประตูจากการแข่งขันครั้งที่แล้ว
หน้าตัวหลักโดนภาษีตลาตัวหลังที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมกัปตันทีม
รวมถึงสุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะครับซึ่งเป็นแข้งมากประสบการณ์
เอฟซีก็ยังยกให้ทางมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์เนี่ยเป็นกองหน้าดาวรุ่ง
ที่น่าจะแจ้งเกิดจากรายการนี้ได้
โอ้โหคือรูปร่างแล้วก็ทักษะนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะคนนี้นะ
สำหรับมิรันดานะครับก็เป็นนักเตะที่น่าจับตามอง
หลังจากทำประตูชัยในนัดที่ชนะไต้หวันหนึ่งต่อศูนย์
พาทีมคว้าแชมป์กลุ่มนะครับในรอบคัดเลือก
รวมถึงอีกคนนึงก็มีกัญญนัทเชษฐบุตรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังเสริมนะครับที่สำคัญในการช่วยให้ทีมนั้นคว้าตัวไป
ในการที่จะลุ้นคว้าตัวไปฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลกปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยบรรยากาศภายในทีมชาบาแก้วตอนนี้ก็ถือว่า
อบอุ่นเลยทีเดียวนี่มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีให้กับมิรันดานะครับ
กองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันภายในโรงแรมที่พักระหว่างรับประทานอาหารมื้อเย็น
เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานั่นเองครับโอ้โหเป็นไงบรรยากาศโอ้สุดยอดเลยนะ
เพิ่งจะอายุครบ ยี่สิบเอ็ด นะครับเรียนด้าก็บอกว่าของขวัญของเธอเนี่ยที่อยากได้มากกว่านี้นะ
คือการรับใช้ทีมชาติครั้งแรกแล้วก็สามารถที่จะพาทีมชาติชุดใหญ่ไปฟุตบอลโลกได้อีกสมัยหนึ่งนะครับ
นั่นจะเป็นความสุขของเธอมาก นี่ดีนะบรรยากาศของฟุตบอลหญิงเขาน่ารักนะ
ถ้าเป็นฟุตบอลชายเนี่ยฉลองวันเกิดนี่มีปลาไข่ไปแล้วเละเทะเลย ซิโก้เลยนะครับ
ก็จะมีไข่แล้วก็มีอุปกรณ์ที่มันทำให้เปิดทุกอย่างรวมไปที่ตัวของเจ้าของวันเกิดนะครับ ครับ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ
เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากนายพรพงศ์กณิตถานนท์นะครับ
เอกอัครราชทูตไทยณกรุงอำมานประเทศจอแดนนะครับ
นำอาหารไทยมามอบให้นะครับ
นายพรพงศ์ก็เปิดเผยว่าตอนแรกก็ตั้งใจเลยนะว่าจะเปิดบูธอาหารไทยในโรงแรมที่พัก
แต่ว่าทางโรงแรมเขาไม่อนุญาตนะครับ
ก็เลยทำอาหารกล่องมาให้แทนแล้วก็จะมีอาหารไทยมาให้ทุกวันนะครับ
เพื่อให้นักเตะนั้นได้รับประทานเพิ่มพลังเพื่อจะมีกำลังใจในการสู้ศึกนี้นะครับ
และนอกจากนี้ยังเตรียมที่จะเชิญชวนแล้วก็พาคนไทยนะครับที่อาศัยอยู่ในจอแดนประมาณสักร้อยคนมาเชียร์ที่สนามในทุกนัด
พร้อมกับอวยพรให้ประสบความสำเร็จนะครับ
คว้าโคต้าไปฟุตบอลหญิงชิงชำโลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสให้ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้นะ
ทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาไทยแล้วก็เก้าเมษายนนะครับเจอกับจอแดนเจ้าภาพนะครับของการแข่งขันในครั้งนี้
เวลาเที่ยงคืนวันที่ สิบ เมษายนตามเวลาไทยนะครับ แล้วก็ สิบสอง เมษายนก็เป็นหนึ่งนัดนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าผลการแข่งขันกับจอแดนกับจีนเราดีเจอฟิลิปปินส์ถ้าเราเก็บสามคะแนนก็แทบจะการันตีอยู่แล้วนะครับ
เที่ยงคืนของวันที่สิบสามเมษายนตามเวลาไทยนะครับ
ไปคือได้สิทธิ์อัตโนมัติ
แล้วเราก็ได้อันดับห้าของรายการ